สาวคนนี้นะไม่ใช่ใครที่ไหนน้องโบเมลดานั่นเองค่ะ
จะเป็นยังไงไปชมกับสกรูปพิเศษชิ้นนี้เลยค่ะ
ค่ะ เขาจะบินรอรอชมฟ้าฝ่าด้วย ไป ไปทำอะไร
ยังไม่ขอยังไม่ขอ

เพราะแบบทุกคนแบบพูดแซวตลอด
ใครตลกกว่ากันคะโบกัน น่าจะเป็นหนู

สร้างเสียงกรี๊ดวิดว้าวในวงสัมภาษณ์ได้ตลอดทุกงานค่ะ
สำหรับนางเอกสุดฮอตโบเมลดา
เรียกได้ว่าออกงานกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
พี่นักข่าวไม่เคยผิดหวังในคำตอบของเธอสักที
ยิ่งเวลาซอกแซกถามเรื่องหัวใจนี่นะ
ชนะเลิศค่ะลูกสาว

ก็ผู้ชายเขารักฉันใช่ไหมคะ

ก็ต้องขอกันบ้างสิพ่อหนูแบบสวยขนาดนี้

แหมวาทะวาจา
ไอ้เต้าโบเขาแน่นอนจริง
นี่ขนาดเจอพิธีกรตัวแม่ตัวพ่อ
ยิงคำถามรัวเจ้าตัวก็ไม่แผ่วจ้า
บอกไว้เลยนะว่าไม่ใช่แค่ตอบได้เฮฮาเท่านั้น

โบเมลดาเขาก็มีวิธีหยิกแกมหยอก
ตอบได้แบบน่าเอ็นดู
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
แต่ก็อย่าคาดหวังมาก

เพราะว่าเรื่องอนาคตเราก็ไม่รู้นะ

แล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเอาไปเมาส์และนินทา
แต่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นแค่

ไม่ใช่หญิงแท้ จะเป็นประมาณนี้

บางทีแบบใครเล่นอะไรเรามาเราก็สู้กลับ

แต่ที่ได้เต็มเลยคือเน้นเรื่องความหา

คุณผู้ชมค่ะเป็นคนที่ตอบคำถามพี่สื่อได้แบบฟังแล้วทีไรอารมณ์ดีทุกทีเลยนะคะ